แต่ถ้าใครเป็นสายแดน

ด้วยการที่จะรวบรวม
เอาเหล่าบรรดาสายแดน
คนที่แบบเต้นเก่งเนี่ยมารวมไว้ด้วยกัน

มากันอีกแล้วนะครับ

ข้าวสนุกสไตล์ป้องชึ้ง

บรรยากาศงานเนี่ยเต็มไปด้วยบรรดาแฟนคลับ

ที่มารวมตัวกันพบปะสังสรรค์กันล่ะครับ
และสีสันก็อยู่ที่เหล่าบรรดานักเต้นทั้งหลาย
ที่เตรียมเพลงยุทธ์มาประชันกัน
ไปเริ่มที่หนุ่มผมแสกคนนี้ครับ
เขามากับหวีคู่ไก่

ไม่หวีผมเต้นไม่ได้
เมื่อผมเรียบแล้วก็เต้นสบาย
แหมแต่พี่เขาเนี่ยก็เต้นไม่วางหวีเลยนะครับเนี่ย
เต้นโยกเต้นแรงไม่เกรงใจทรงผมขนาดนี้เนี่ย
เอารางวัลเป็นหวีไปอีกสามโหลเลยครับคุณพี่
ส่วนนุ่มเสื้อฟ้าคนนี้กำลังจะทำอะไรครับนั่น
หรือเรียกพลังอยู่ล่ะครับ

มันคือเต่าสถานฟ้า
จากนั้นก็ตำ ตำ ตำแล้วก็ชู

หรือว่าพี่เขาเนี่ยจะดึงดาว
แต่เฮ้ยอ้าวพี่นั่นตกปลาไปซะแล้ว

พี่เขาจะทำอะไรกันแน่ล่ะครับเนี่ย
ยิงแล้วและแล้วแล้วแล้วก็เต้น
ส่งโรงพยาบาลด่วนครับเฮีย
ส่วนพี่เสื้อกล้ามเหลืองคนนี้เนี่ย
พี่เต้นหรือพี่เดินเซครับ
ถ้าพี่เดินเซออกมาเป็นท่านี้เนี่ย

สาวสวยสาวรุ่นสาวแจ่ม

แต่แก๊งนี้เนี่ยยกกวนมาเต้นหน้ากล้อง
เอาเอาให้เต็มที่ไปเลยแม่
เต้นไม่เกรงใจกล้องแบบนี้เนี่ยระวังพี่ตากล้องผม
จะเข้าไปแจมด้วยอีกคนนะเฮีย
แต่ขอตบท้ายด้วยตัวจี๊ดคนนี้เลยครับ
กับน้าผีดาดานักเต้นไร้กระดูก
ไม่รู้พี่เขาเนี่ยไปถอดกระดูกมาเมื่อไหร่
ถึงได้แยกหัวไหล่เอวและขาอย่างอิสระต่อกันได้ขนาดนี้เนี่ย

แต่ละคนเนี่ยลีลาเด็ดไม่แพ้กันเลยนะครับ
รวมพลจอมยุทธ์ขาแดนส์แบบนี้เนี่ย
แหลมแหลมเลย